จากเรื่องของฝนเรื่องของน้ำ
เราย้อนกลับไปดูเรื่องของไฟกันบ้างนะครับ
เหตุซึ่งเป็นเหตุใหญ่แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต
ที่เป็นอาสาสมัครกู้ภัยแล้วก็เป็นคนที่มีหัวใจเป็นจิตอาสา
ก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ
เราก็ติดตามในประเด็นนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคุณนะ
เพราะว่าหลายคนก็ทั้งลุ้นทั้งเป็นกำลังใจ
ให้กับอาสาที่ติดอยู่ภายในซากอาคารนะครับ
หลังจากที่เกิดเพลิงไหม้ที่บ้านสามชั้นหลังนี้

ปฏิบัติการในการกู้ศพออกมาจากซากอาคาร
ก็สามารถทำได้ประสบความสำเร็จ

เราขออนุญาตย้อนทำลายให้นิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องของความคืบหน้า
ในการตรวจสอบสารที่อันตรายแห่งนี้ด้วยนะครับ

ก็เริ่มแรกจากการกู้ศพของนายธนภพประภัย

อาสาสมัครกู้ภัยมูลที่สยามนนทบุรีนะครับ
ก็นำร่างออกมาได้ตั้งแต่ช่วง
บ่ายโมงห้าสิบของวันที่สามเมษายนนะครับ
จากนั้นนะครับก็มีการพยายามที่จะ
กู้ร่างกู้ศพออกมาตลอดทั้งวันและทั้งคืน

กระทั่งเข้าสู่วันที่สี่เมษายนนะครับ
เร่งค้นหาแล้วก็นำร่างอีกสี่ลายที่เหลือออกมาได้

นายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดหรือว่าโออายุสามสิบแปดปี
นำร่างออกมาได้ตอนตีหนึ่งสิบห้านาทีของวันที่สี่เมษายน
นายสมัญญานินทงหรือว่าชนอายุสี่สิบแปดปี
แล้วก็นายอัธพลท้วมทองหรือว่าป๊อปอายุ ยี่สิบหก ปี
ซึ่งเป็นร่างที่อยู่ใกล้กันนะครับ
ก็สามารถกู้ร่างออกมาได้ตั้งแต่หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ
โดยทั้งสามคนนี้เป็นอาสาสมัครหน่วยนครทน
หลังจากนั้นก็จะเป็นการกู้ร่างของศพสุดท้ายนะครับ

เป็นศพที่รู้ก่อนเลยว่าเสียชีวิตติดค้างอยู่ในนั้นนะครับ
เพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในผู้พักอาศัยอยู่ในบ้านนะครับ
แต่ว่าการกู้ร่างออกมากู้เป็นลำดับสุดท้าย
เพราะก่อนหน้านั้นยังไม่แน่ใจว่ากู้ภัยที่ติดอยู่ในซาก

ก็ต้องทำการช่วยเหลือกู้ภัยนั้นก่อนนะฮะ
แต่ว่าสำหรับนายเกียรติแพทเตอร์สันหรือว่าทอมมี่

คือเจ้าหน้าที่ทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าเสียชีวิตแล้ว
ก็เลยกู้ร่างออกมาเป็นร่างสุดท้ายนะครับ
ก็นี่แหละครับสามารถที่จะกู้ร่างออกมาได้

หลังจากนั้นผู้ควบคุมหน่วยกู้ชีพบรรเทาสาธารณภัย

ในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สี่เมษายน

ทีนี้ครับก็มีญาติของกู้ภัยไปรอ
รับร่างของกู้ภัยจากซากอาคารนะคุณ
นางสาวนิตยาโกยทองภรรยาของนายสมัญญานินทงนะครับ
ก็ถือหมวกของสามีไว้ตลอดเวลา
ก็เป็นหมวกเครื่องแบบของสามีนะ
บอกว่าเธอรู้สึกภูมิใจกับสิ่งที่สามีทำ
แม้ว่าจะเสียใจเพราะมันเร็วเกินไป

และทุกครั้งเวลาออกไปปฏิบัติภารกิจนะครับ

เธอก็จะบอกให้สามีระวังตลอดเวลาเลยนะครับ
ไม่ว่าจะดึกดื่นเที่ยงคืนแค่ไหนหรือว่าเช้าแค่ไหน
ผู้เป็นภรรยาเนี่ยจะตื่นไปส่งสามีทำหน้าที่ตลอดนะคุณนะนะครับ
กลับมาโอ้โหดึกแค่ไหนหรือว่าเช้ามืดแค่ไหน

แต่วันเกิดเหตุเธอกลับกลายได้รับข่าวร้าย
และเธอก็ไม่สามารถเจอหน้าสามีได้อีกเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับขณะที่นายโรเบิร์ตเรมอนแพทเตอร์สันนะครับ
พ่อของนายเกียรติแพทสันนะครับ

ลูกชายทำงานสอนภาษาอยู่ที่อำเภอบางสะพาน
จังหวัดประจวบคิริขันเป็นเวลาสองปี

แล้วก็กลับไปที่บางสะพานอีกนะครับ
จากนั้นก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครได้สามสัปดาห์

และพ่อยังเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างเขากับลูกชายนะครับ
เขาบอกว่าหลังจากที่พ่อเลิกรากับภรรยา
เลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่ลูกยังเล็กนะครับ
เป็นคนส่งลูกเข้าเรียนตอนนี้เสียใจมาก
หากลูกยังอยู่ตรงนี้อยากจะบอกลูกว่า
พ่อรักลูกและคิดถึงลูกมากนะครับ
คุณผู้ชมฮะส่วนเมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงสายนะครับตั้งแต่สิบโมงเช้า
ครอบครัวของอาสาสมัครกู้ภัยที่เสียชีวิต
ทั้งสี่รายก็ได้เดินทางมารับศพผู้เสียชีวิต
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
โดยศพของนายธนภพประภัยหรือว่าต้นเนี่ยนะครับ
ทางญาติก็พาไปบำเพ็ญกุศลประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรี
ซึ่งแม่ของนายธนภพก็เปิดเผยบอกว่าลูกชายเป็นคนจิตใจดี
ชอบช่วยเหลือสังคมและไม่เคยทอดทิ้งทั้งครอบครัว
และการทำหน้าที่ของลูกเลย
รวมถึงการทำหน้าที่จิตอาสาที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม
แล้วก็ทุกครั้งที่ปฏิบัติงานแม่ก็จะคอยเตือนให้ลูกดูแลตัวเองเสมอ
ไม่คิดว่าจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันกับลูกนะครับ
หลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบห้านาทีนะครับ
ญาติของกู้ภัยที่เสียชีวิตอีกสามราย
ก็คือกู้ภัยคือนายสุทัศน์นายสมัญญาและนายอัธพล
ญาติก็รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดสาลาแดง

เพราะว่าเป็นอาสากู้ภัยในหน่วยเดียวกันนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวังก็อัญเชิญน้ำหลวงอาบศพ

มาประกอบพิธีรดน้ำศพตั้งตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม แล้วก็มีการเชิญพวงมาลาหลวงไปวางที่หน้าหีบศพของกู้ภัยทุกนายนะครับแล้วก็มีการ
เป็นศพในพระบรมราชานุเคราะห์ส่วนผู้บาดเจ็บทุกคนก็เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะความคืบหน้าในการตรวจสอบสถานที่
เพราะว่าตอนนี้สถานที่นั้นถูกปิดเป็นสถานที่อันตรายนะครับ
เมื่อวานตลอดทั้งวันเลยเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ตรวจสอบได้นะครับ
จากโดยเฉพาะในช่วงสายเมื่อวานนี้นะครับ
ก็อยู่ในช่วงของการวางแผนในการบรื้อถอนอาคาร
แล้วก็ยังมีควันไฟบริเวณด้านหลังอาคารด้วยนะครับ
ได้มีการปรึกษากับตัวแทนของเจ้าของบ้าน
แล้วก็ที่สำคัญคือผู้ที่ควบคุมดูแลพื้นที่
ก็คือพอเขตทวีวัฒนาในการร่วมตรวจสอบนะครับ
โดยพอเขตทวีวัฒนาเนี่ยนะฮะผอสำนักงานเขตเนี่ยนะครับ
นายพรเลิศเพ็ญพาสก็เปิดเผยออกมาเหมือนกันนะ
ค่ะนะครับถึงการป้องกันพื้นที่ตรงนี้
การดูแลพื้นที่ตรงนี้แล้วก็กันพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบอกว่าตอนนี้คือทางสำนักงานเขตเองมาติดประกาศแล้ว
ห้ามเข้าใช้พื้นที่นะแล้วเบื้องต้นคุยกับตัวแทนเจ้าของบ้าน
เพราะว่าตอนนี้เจ้าของเองอยู่ที่เมืองนอกอยู่ที่ต่างประเทศ
แล้วผลการพูดคุยเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบลื้อถอนซากอาคารออกโดยเร็ว
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมันก็จะต้องมีการไปทำเรื่อง
ขอลื้อถอนที่ทางเขตก่อนแล้วก็ต้องรอด้วยว่า
ตำรวจจะเข้ามาเก็บหลักฐานในบ้านเพิ่มเติมอะไรอีกหรือเปล่า
ใช่นะฮะเบื้องต้นสรุปกันออกมาแบบนี้ว่า
จะมีการบรื้อถอนแต่ทางตำรวจขอให้เหลือพื้นที่ชั้นหนึ่ง
ไว้ตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้และอาคารถล่มก่อน
เพราะว่าชั้นหนึ่งเป็นจุดต้นเพลิง
ว่าจะตรวจสอบแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้า
อันนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจขอไว้ก่อน

ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบไง
คือเท่าที่ตรวจสอบดูเบื้องต้นบ้านหลังนี้
เขาเริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี
สี่ สร้าง ห้าสี่ เสร็จ ห้าห้า
แล้วก็มีใบอนุญาตการก่อสร้างสามชั้น
แต่ทีนี้ต้องไปดูเรื่องของการต่อเติม

มีการต่อเติมที่มันผิดไปจากแบบหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยน่าจะทราบผลประมาณอาทิตย์หน้านะคะ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังใกล้เคียง

เดี๋ยวจะรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับค่าเสียหายทั้งหมดด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคือบ้านนี้มีอายุสิบปีนะ

ทางด้านของรองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมหรือว่าวศธเนี่ยนะฮะ
ก็ลงพื้นที่ในการดูซากอาคารซากบ้านที่ถล่มเนี่ยนะครับ
แล้วก็บอกว่าบ้านหลังนี้ก่อสร้างมาประมาณสิบปี
เป็นยุคที่วิวัฒนาการก่อสร้างพัฒนาไปถึงขั้นสูงแล้ว
ใช่ค่ะคือไม่ใช่แบบว่าเป็นบ้านเก่าแบบนานแล้วนะ
อันนี้ถือว่าอยู่ในแบบใหม่นะสิบปี
แผนการก่อสร้างเป็นแผนการแบบใหม่แล้ว
วัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่น่าจะทันสมัยแล้ว
มีมาตรฐานนะฮะแต่เมื่อเกิดเพลิงไหม้
คือโดยทั่วไปแล้วอุณหภูมิจากเพลิงไหม้
สูงประมาณถึง๕๐๐๖๐๐องศาเซลเซียส
แต่หากภายในอาคารมีสารที่เพิ่มความร้อน
ไม่ว่าจะเป็นสารเคมีแอลกอฮอล์หรือไวนิวนะฮะ
อุณหภูมิอาจจะสูงขึ้นถึง เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียส
ซึ่งอาจจะทำให้วัสดุก่อสร้างต่างรวมถึงโครงสร้าง
เสื่อมสภาพลงทันทีทำให้เกิดรอยร้าวคอนกรีตแยกตัว
แล้วก็เริ่มหลุดออกมาเป็นแผ่นจนพังทลายลงนะครับ
ส่วนปริมาณน้ำที่ฉีดใส่ตัวอาคารนั้นยืนยันว่าไม่มีผลต่อการถล่มนะครับ
เนื่องจากในอาคารไม่มีที่ที่เป็นจุดน้ำขัง
สามารถระบายน้ำออกมาได้ดี จึงสรุปสาเหตุได้สามปัจจัย
อันนี้เป็นการสรุปเบื้องต้นคือหนึ่งความร้อนจากไฟ
อาจจะเนื่องจากมีสารเคมีอะไรอยู่ภายในบ้าน
หรืออุปกรณ์วัสดุบางอย่างที่ติดไฟได้และเพิ่มความร้อน สอง
ระยะเวลาของบ้านเพราะว่าบ้านมันเก่าแล้วสิบปีนะครับ
เรื่องของเชื้อเพลิงที่ทำให้วัสดุก่อสร้างเสื่อม
และความทนทานไฟลดลงและความเสื่อมสภาพเร็วขึ้น
อันนี้เป็นเบื้องต้นนะเป็นเบื้องต้นจากทางวศธเขา
แต่ว่ายังไม่สรุปสาเหตุทั้งหมดหรือว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดออกมา

เพราะว่าตอนแรกพอมันมีข่าวออกมาว่าฉีดน้ำดับไฟ
แล้วพออาคารมันถล่มลงมาคือคนก็เลยแบบตั้งคำถามว่า
มันเป็นเพราะว่าน้ำหนักของน้ำหรือเปล่า
แต่ทีนี้เขาบอกแล้วว่าด้วยโครงสร้างของปูน

เมื่อวานก็เห็นมีทางด้านผู้เชี่ยวชาญนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างบ้านแล้วก็การดับเพลิงออกมา
โพสต์ไว้เหมือนกันนะเขาบอกว่าจริงเนี่ยการที่เพลิงจะไหม้บ้านนะฮะ
แล้วบ้านเนี่ยกว่าจะซุดลงมากว่าจะพังถล่มลงมาค่ะ
จริงมันต้องรองรับความร้อนได้ถึงกี่ชั่วโมงคุณ

เพราะว่าจะได้ให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามารถที่จะทำงานในการดับเพลิงได้
แต่ปรากฏว่าบ้านหลังนี้นะฮะพังถล่มลงมาภายในไม่ถึงสองชั่วโมง
อันนี้ต้องมีความจำเป็นในการที่ต้องเข้าไปตรวจสอบอย่างหนักเลยนะฮะ
ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ
ก็มีคนที่เขาโพสต์แสดงความคิดเห็นมามากมาย
เกี่ยวกับการหาสาเหตุการช่วยกันในการที่จะหาสาเหตุว่า
บ้านนี้มันพังถล่มลงมาอย่างรวดเร็วได้อย่างไรนะครับ
ทีนี้พูดถึงเรื่องโพสต์โพสต์เนี่ยนะคะ
คือคนก็ไปแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะ
แต่มันก็มีคนที่ไปแสดงความคิดเห็นแล้วมันเป็นความคิดเห็นทางลบ
ส่งผลกระทบกับญาติทั้งคนเจ็บคนเสียชีวิตนะคุณผู้ชม

ก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นเหมือนกับเป็นเชิงซ้ำเติม
ทีนี้มันเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะทางโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความ

เป็นประกาศกรณีพนักงานแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสม
กลุ่มโรงพยาบาลแพทย์รังสิตขอเรียนชี้แจง
แม้จะเป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัว
แต่เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและขัดต่อค่านิยมของบริษัท
ดังนั้นบริษัทต้องขออภัยกับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น
เนื่องจากเป็นการส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคนในสังคม
กำลังร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสีย
อาสาสมัครกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่
ปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์ดังกล่าว

บริษัทได้ดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับของบริษัทให้พนักงานผู้นั้นเนี่ยพ้นสภาพความเป็นพนักงานของบริษัททันที
ทั่วกันคือไปโพสต์เนี่ยในลักษณะเชิงหัวเราะแบบนี้ นะฮะแล้วก็บางโพสต์เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่เข้าไปทำไมในนั้นอะไรเงี้ยนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะมีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าทางด้านของพบชน พลตำรวจตรีปิยะตะวิชัย
ขออภัยรองพบชนนะครับฐานะโฆษกของบชนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
เขาเปิดเผยกรณีความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้อาคารครั้งนี้
บอกว่าตอนนี้ทางพนักงานสอบสวนของสนธรรมศาลา
ได้ประสานทางเขตทวีวัฒนาแล้ว
คือประสานกันตั้งแต่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาแล้ว

ในการที่จะเรียกเข้ามาชี้แจงหรือว่ามาหาสาเหตุร่วมกัน
อาคารดังกล่าวมีการยื่นขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ซึ่งหากกระทำผิดระเบียบก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย

ทางพนักงานสอบสวนของสนธรรมศาลา
นัดหมายเจ้าหน้าที่โยธาเขตทวีวัฒนาเข้าให้ปากคำ
เกี่ยวกับสำเนาแบบการก่อสร้าง
รวมถึงวิศวกรผู้รับรองแบบด้วย
ผู้ควบคุมการก่อสร้างและการตรวจสอบการก่อสร้าง
มันเป็นไปตามแบบหรือไม่นะครับ
ซึ่งเมื่อทำการเคลียร์พื้นที่ได้ระดับหนึ่งแล้ว
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าทำการตรวจสอบ
โดยเฉพาะการใช้อุปกรณ์ต่างเช่นเหล็ก ปูน
ว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่นะครับ
คือวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
เดี๋ยวจะมีการที่จะเรียกเข้ามาพบเข้ามาชี้แจงกันนะครับ
เพราะว่ามันจะต้องดูเรื่องของความผิดทางกฎหมายในการก่อสร้างด้วยนะฮะ
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยนะ